เราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะในระยะนี้ยังคงมีฝนปนหนาวค่ะ
ลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกเกษตรกรระวังผลผลิตทางการเกษตรเสียหายนะคะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนองและลมกระโชกแรง
คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ระวังอันตรายจากลมพัดพืชผลทางการเกษตรค่ะ
และระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนภาคใต้มีฝนสลับแดด
เกษตรกรควรใช้เศษวัสดุคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำ
และระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนคลื่นลมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะคุณผู้ชมคะ
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
คุณผู้ชมกรุงปาริสในภาพจำของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรคะ

แต่นี่ค่ะคือล่าสุดของกรุงปารีสมีน้ำท่วมสูงค่ะใจกลางเมืองแบบนี้เลย
ซึ่งน้ำที่ท่วมสูงหนุนสูงมาจากแม่น้ำเซน

คุณผู้ชมคะยุโรปฝนตกจะตกในช่วงฤดูหนาว
แล้วก็จะไม่มีฤดูฝนแยกเหมือนประเทศไทยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ